สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่คุณแมทพิรณีเขาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับหนุ่มสงกรานเตชนรงค์
ดูเหมือนว่าจะมีดราม่าตามมาไม่เว้นแต่ละวันยาวนานมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ยังสืบเนื่องไปถึงเพื่อนแก๊งเฟอร์บี้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทด้วยนะคะ
ก็โดนดราม่าโดนหางเลขไปตามตามกันแต่ต้องบอกว่าสิ่งต่างที่ผ่านมาดราม่าที่ผ่านมา
ไม่สามารถทำลายมิตรภาพของเหล่าห้าสาวสุดซีไปได้เห็นได้จากการจัดงานวันเกิดให้กับ เต้ยแล้วก็ แต้วนะคะ อืม ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าเพื่อนมากันครบแก๊งเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดเรื่องดราม่าสนั่นเมือง
ทั้งมิวนิษฐามิ้นท์ชาลิดาแมทพิรณีซึ่งงานนี้ยังมีหวานใจของสาวๆเข้าไปร่วมงานด้วย
แมทพาหวานใจมาร่วมเฟรมกับเพื่อนๆด้วยหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยต้องรอดูไป
ที่ลงรูปรูปนี้เอาไว้ก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์
ที่พูดถึงในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่

คนที่เล่นโซเชียลมีเดียต้องระมัดระวังเรื่องของการคอมเมนต์กันด้วย
ถูกต้องเพราะว่าทุกพื้นที่บนโซเชียลของเราดารา
อันนั้นคือเป็นพื้นที่ส่วนตัวเพราะฉะนั้นต้องเคารพ
แล้วก็ให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวของเขาเหล่านั้นด้วยนะ